ไปต่อข่าวนี้กันหน่อยค่ะที่นครราชสีมาคุณผู้ชมคะเราคงจะเคยเห็นมีการแจกนำบัตรเงินกู้รายวัน
ใช่แจกตามบ้าน เออแจกน้ำบ้านหรือไม่บางทีเราก็เจอเองได้รับทีละใบสองใบรับบ้างไม่รับบ้าง
แต่ว่าบ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมกลับมาบ้านตกใจคือมันเป็นกองที่ใหญ่ใหญ่มากค่ะไม่รู้กี่ใบค่ะ

คือสมมุติว่าเราจะใช้งานจริงเราก็ใช้แค่ใบเดียวอยู่ดี ใช่
เนี่ยเขาก็สงสัยกลับมาถึงบ้านเนี่ยเอ๊ะทำไมแบบทำไมใคร
เอากระดาษมาโปรยอะไรไว้เต็มบ้านไปหมดเลยเขาเลยเปิดกล้อง
วงจรปิดดูก็อย่างที่เห็นนะคะเรื่องมันเกิดขึ้นตอนประมาณ
สิบโมงครึ่งนะผู้ชายสองคนมา
คนหนึ่งก็หย่อนไปก่อนสามสี่ใบอะเอางี้ละกัน
จะได้รีบกลับโปรยไปเลยละกัน
เหลือเท่าไหร่จัดไปให้หมดเนี่ยค่ะ